คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่อีกหนึ่งเซ็กซี่ตัวแม่
กับการคัมแบ็คมาจับไมค์ในรอบหกปี
ไม่เสียยี่ห้อเปิ้ลไอริน
ปล่อยซิงเกิลปุ๊บเป็นไวรัลปั๊บเลยนะคะ
กลับมาหกปีคุณผู้ชมค่ะที่เอาเลย
ซิงเกิลล่าสุดนะล่าสุดของล่าสุดไอคอนความเซ็กซี่แบบผู้มาก่อนการ
ยกให้เลยพี่เปิ้ลไอรีนงานนี้ปล่อยเอ็มวีไม่ทันไร
ไวรัลคุณผู้ชมคนแห่คับเวอร์ติ๊กตรงติ๊กต๊อกนี่นะ
โดยเฉพาะท่อนแรปโชว์รวย
โชว์รวยกันแบบสาแก่ใจทั่วบ้านทั่วเมือง
สมกับการทุ่มเงินเหยียบล้านในการถ่ายทำเอ็มวีนะ
ทั้งรถหรูเอ่ยเรือยอดเอ่ย
แถมพี่แกยังเคลมเอาไว้ตามชื่อเพลงด้วยนะว่าเพลงนี้ฟังแล้วรวย เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบย
น ขับพอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินเดิน red carpet เข้าปาร์ตี้ที่มีแต่ฟิน โอเคค่ะ เป็นยังไง ไม่ธรรมดาเลยเนี่ยหุ่นยังเสียเปียปังเหมือนเดิมนะคะ เลิศแม่เปิ้ล
จากพี่เปิ้ลจะมาโชว์ความรวยในเอ็มวีแล้วคุณผู้ชมค่ะ
อย่างที่บอกไปมันเป็นไวรัลฮิตมากในโซเชียล
ขอขิงความรวยกันเลยกับคนโสดคนสวยนิสัยดีมีหมู่บ้าน
มินพีชยาก็มาในลุคใสพริ้วไหวอยู่ข้างขอบสระแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ
เป็นไงสไตล์การโชว์รวยของน้องมินน่ารักอยู่นะจ๊ะ
ตามมาติดกับสาวเซ็กซี่มีแฟนแล้วรักแฟนมาก
เมพิชชนาธิ์ค่ะก็ขอเอาตามเทรนด์ฮิตนี้ด้วยเช่นกัน
เป็นไงขับปอเช่ด้วยเนี่ยเด้งก้นปุ๊บปั๊บ น่ารักดีนะคะ เด้งก้น
ต่อกันที่ตัวแม่สายโคปอย่างแม่แพทย์นับประพางานนี้
นี่เป็นไงล่ะขับปอเช่แล้วมันฟินฟินฟิน

เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน ขับ Porsche แล้วมันฟินฟินฟิน
Carpet คอปตี้ที่มีแต่ตีน ดูในจีตริง
กูยังใส่แบรนด์นิว นี่ ยังไม่หมดยังไม่หมด
อีกหนึ่งปิดท้ายกันที่ลูกทุ่งสุดปังลำไย
หายทองคำขออวดสเต็ปความรวยมาแบบรวยหมู่คณะ
เด้งหน้าเด้งหลังถูกใจถูกใจ กระโปรงชมพู
เงินเท่านั้นที่น็อก everything ธนบัตรเท่านั้น
ที่ทำให้เราได้โบยบินขับพอเช่แล้วมันฟินฟินฟิน
คาเพชรคอปตี้ที่มีแต่ตีน ดูในจีตริง
กูยังใส่แบรนด์นิวศิลปินตัวจริง
ไม่ได้ทำกันที่ยอดวิวพวกเรากลายเป็นตำนานมาก่อน
ทำเลนถ้าพูดถึงเรื่องหาเงินบอกเลยว่าชัดเจน
และปิดท้ายของปิดท้ายกับแจ๊กกะรีนเอ้าจัดมา
ขับปอร์เช่ฟินฟินฟินเดินเข้าเลยค่ะแต่ตีมีแต่ตีนเออกูจะซีสติง
แบรนด์นิว ศิลปินตัวจริงเขาไม่นับที่ยอดวิว
ไปฟังให้มันชินหูแล้วเอามาร้องใหม่
เพราะว่าอะไรเอาจริงนะคุณผู้ชมเพลงนี้ฟังไปเพลินอย่าไปคิดอะไรมันเยอะนะคะ
คือหลายคนนี้รวมถึงเราด้วยเฮ้ยสับสน
พี่อันไหนท่อนฮุกวะอันไหนท่อนแรปวะเอ๊ะหรือมันฮุกทั้งเพลงวะ จะร้องตอนไหนวะ
เป็นเพลงที่แบบว่าดิฉันดีใจมากหนึ่งแม่ร้องสองฉันร้องได้
เธอร้องได้เธอสุดยอดเลยนะ เพลงเขาปังเวอร์คุณผู้ชม
ขับปอเช่แล้วมันฟินฟิน